เมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อ
ชั้นสาม
เมื่อ

ไปเลย

คุณให้เขาสตาร์ทรถขับรถออกไป ดิฉัน แต่คุณมา

ผมคิดว่าผมมีผมคิดว่าผมมีพยานเพียงพอ
ที่ว่าเขาว่าคุณทำอะไรอยู่ แล้วผม ทำอะไร เขา ทำอะไร แต่เดี๋ยวก่อนนะ แต่ แต่คุณ
น้องสาว เอ้ามันก็ไม่ใช่ของผมที่ผม ขออนุญาต ไม่เป็นไรไปก่อนนะ ไปไม่ได้นะคะ อะไรอะไรอะผมทำอะไรคุณอะผมทำอะไรคุณ คุณอย่าทำแบบนี้กับพี่ชายฉัน คุณทำแบบนี้กับพี่ชายฉันไม่ได้ คุณทำแบบนี้กับพี่ชายฉันไม่ได้ ทำอะไรคุณ ฟัง
คุณทำแบบนี้กับพี่ชายฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ขัดขวางแต่คุณทำแบบนี้กับพี่ชายฉันไม่ได้คุณทำแบบนี้กับพี่ชายฉันไม่ได้ คุณปล่อยเดี๋ยวนี้ คุณทำ
นี่กับพี่ชายฉันไม่ได้ นั่นนะครับหนึ่งผมขออนุญาตจับคุณข้อหา ใส่ความละเมิดเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ได้คุณนั้นมันคุณทำอย่างนี้กับพี่ชายฉันไม่ได้ทำแบบนี้กับพี่ชายฉันไม่ได้เดี๋ยวฉันคุยเองแล้วก็มันเป็นเรื่องที่จะคุยกันได้ด้วยแต่คุณใช้อำนาจกำลังรุนแรงเกิน
ไปเข้าใจไหมคุณไปเดี๋ยวนี้ ทำอะไรคุณ คุณไปพี่ชายฉันเดี๋ยวนี้ก่อนไปพี่ชายฉัน
พี่ทำร้ายนะพี่ทำร้ายผมนะ ทำอะไร คุณก็ทำร้ายฉันเมื่อกี้ ฉันเจ็บเจ็บ
ปล่อย ขอร้องให้ปล่อยครับ ไม่ควรมานั่ง
ผมไม่ได้มีความผิดอะไรขนาดนั้นคุณควรปล่อยครับ พี่ชายฉันไม่ได้ฆ่า เออเรียก
ผมไม่ได้จิกอะไรเลยครับ
บอกว่า คนขับรถชนขัดขืน

มันจะ work ไหมอะ งั้นเดี๋ยวผมนั่งรอไป
เรื่องของคุณคุณจะไปเรื่องไหนเรื่องของคุณ
แต่ถามว่าเขาทำร้ายผู้หญิงอะ
มันทุเรศไหมอะ มันไม่
วนอะ ให้ตำรวจนั่งด้วยเพื่อความสบายใจนะคะ พาพี่ชายไปได้ค่ะ
ไม่ไปตรงไหนก็ได้ผมไม่แคร์หรอก
แต่ถามว่าไอ้ไอ้เพนเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันชื่ออะไรอะ
เมา มากครับ ผมถ่ายคลิปอยู่
ก็นี่แหละพรุ่งนี้ก็กระจายแล้ว
ก็คือ คุณทำแบบนี้ได้ไหมอะ
ผลักแม่ง คนร้ายอะ
มันทุเรศไหมอะผลักผู้หญิงอะ
ไปแต่พาไปตรวจตรวจได้ ไม่มี

ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า มัน มัน ไหน ผมกำลังโทรหาเจ้านาย
คุณอย่ามาขวาง ทางของฉันคุณจะต้องแบบนี้อะไรอะผมทำอะไรคุณ
เดี๋ยวคุณทำอะไรพี่ชายฉันอีก ใช่ทำร้ายมาก
เจ็บด้วย แล้วคุณทำอะไรฉันฉันเจ็บเข้าใจป่ะ
เจ็บมาก โอ้
ใช่ อยู่ดีมา
คุณพยายามหา เรื่องของคุณไม่รู้แต่คุณไม่มีสิทธิ์มานั่งทำแบบนี้
เพราะว่าเรากำลังถ่ายคุณอยู่
เรื่องของคุณ ไม่เป็นไรเรื่องของคุณ ถ้าผมผิดผมยอมรับ
เรื่องของคุณ ผมไม่สนหรอก เรื่องของคุณ แต่ทำแบบนี้ไม่ได้ จับผมไปทีดิ จับผมที
ไม่จับจับ ถ้าจับถ้าคุณหนีผมจับแน่ ไม่จับอีกที
ไม่มีใครเขาหนีคุณหรอก มีแต่คุณนี่แหละทำไมร่างกายฉัน ไม่มีใครหนี ใช่ จับที่นี่ มามายัง
ต่อไป ผมอะกลับห้อง

แต่ไม่จะเข้าคุณตัวคุณเลยตั้งแต่อยู่ในรถแล้ว

ไม่เคยแม้แต่แตะตัวเขาเลยแต่เดินมาสตาร์ทรถ

พี่พร้อมที่จะออกไปทันที
แล้วแล้วทีนี้คุณก็เลยมาผลักฉัน
ไม่ใช่คุณขวางคุณนั่งตรงขวาง เละเลย

ฉันขึ้นยืนอยู่ตรงนี้ คุณอยู่ตรงนี้
ฉันสตาร์ทรถเพราะมันมันจะเข้ามามันกูก็มาชนฉัน